คุณผู้ชมคะไปดูที่ปราจีนบุรีกันหน่อยค่ะ

ลงไปที่หนองน้ำนั่งเรือไปนะแต่ไปคนละลำนะคะ

ภรรยาเนี่ยว่ายน้ำไม่เป็นสามีก็เลยให้รออยู่ในเรือนั่นแหละ
ส่วนตัวสามีก็ใช้เรืออีกลำนึงออกไปหาปลา
แต่ทีนี้หนองน้ำที่ปราจีนบุรีคุณผู้ชมมันขึ้นชื่อ
ว่ามันเป็นหนองน้ำแห่งจราเข้เรียกว่าเป็นวังจราเข้เลยก็ว่าได้

หาปลาอยู่สองชั่วโมงตีเรือกลับมาปุ๊บ
ภรรยาหายนะคะหายไปไหนหาไม่เจอ
แล้วก็แจ้งทีมกู้ภัยนักประดาน้ำมา
ก็ยังไม่เจอตัวนะคะตอนนี้
นี่ค่ะทีมนักประดาน้ำมูลนิธิสัจจะพุทธธรรมแห่งประเทศไทยค่ะ
ต้องมารวมตัวกันค้นหาผู้สูญหายที่บริเวณน้องปลาแขยง
ตรงนี้เป็นหนองน้ำลึกที่กว้างกว่าสี่ร้อยไร่คุณ
อยู่ในพื้นที่บ้านโคกหอมในอำเภอกบินบุรี
ชาวบ้านเขาเชื่อว่าที่หนองน้ำแห่งนี้เนี่ยนะคะ
ยังมีจราเข้อาศัยอยู่เยอะ
เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันเคยมีจราเข้หลุดออกมาจากฟาร์มไง

แล้วออกลูกออกหลานเต็มไปหมดเลย
คนที่ไปหาปลาที่นี่ก็เคยเห็นจราเข้ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่เต็มไปหมดเหมือนกัน
นายทรงเดชศรีวงหัดสามีของผู้สูญหายเขาเล่าบอกว่า
กับภรรยาสองคนออกเรือหาปลากันกลางหนองน้ำตั้งแต่บ่ายโมง
ปล่อยให้ภรรยาหรือว่านางสุริสาดาทองรออยู่ในเรืออีกลำ
เพราะว่าภรรยาว่ายน้ำไม่เป็นว่ายน้ำไม่เป็นยังไม่พอ
ดื่มเหล้ามาด้วย แต่ก็คือให้รออยู่ในเรือคนเดียว
แล้วตัวสามีก็ออกไปหาปลาเขาก็เห็นว่าภรรยาเนี่ยอยู่ตรงเสาปูนต้นที่สาม
ตรงนั้นน้ำลึกประมาณหนึ่งถึงสองเมตรค่ะ เวลาผ่านไปเกือบสองชั่วโมงเขาก็หาปงหาปลาเนาะ
หาปลาเสร็จกลับมาอ้าว ภรรยาไม่อยู่แล้ว เหลืออะไรไว้ให้ดูรู้ไหมคะ ครับ อะไรคะ
รองเท้าแตะและขวดน้ำวางอยู่

เขาก็เลยพยายามลงไปงมหา
คุณสี่ร้อยไร่ก็ไม่รู้จริงว่าอยู่ตรงไหน

ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่แจ้งกู้ภัยให้มาช่วยกันนะคะ
จากตอนนั้นจนถึงตอนนี้ตั้งแต่เมื่อวานซืนนะคะ

ซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมีการเริ่มค้นหาอีกครั้งหนึ่ง
เพราะเมื่อวานพอตกดึกเนี่ยพอมันเริ่มมืด

แล้วก็เขาเคยตรวจสอบแล้วบริเวณหนองน้ำแห่งนี้เนี่ย
มีคนจมน้ำเสียชีวิตมาแล้วสี่ราย
แล้วมันกว้างใหญ่ด้วยแล้วก็มีจราเข้ด้วย